เจ้าเก่าหน้าเดิมที่เคยก่อวีรกรรมเอาไว้นะฮะ
ขวานมาโวยวายตะโกนอยู่หน้าบ้านของชาวบ้านนะครับ
แล้วก็มีการจะทุบทำลายรูปปั้นหน้าบ้านด้วย
ตอนที่เขาเดินมานะโอ้โหแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยคุณผู้ชม
อันนี้วีรกรรมเก่าแต่เดี๋ยวมีวีรกรรมใหม่เล่าให้ฟังด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุเก่าเล่าใหม่
เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะเมื่อต้นปีนะฮะค่ะ
หลายคนบอกเอ๊ะดูข่าวนี้แล้วไม่ใช่เหรอ

เพราะเหตุการณ์นี้ฮะนายคงอายุห้าสิบห้าปีโอ้โหแก้ผ้าล่อนจ้อน
ถือขวานมาที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ตอนตีสองกลางดึกกลางดื่นเลย
แล้วก็ตะโกนโวยวายอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
เรื่องที่เขาไปก่อเหตุเผารถจักรยานยนต์
ครั้งนั้นนายคงลุงคงก็ติดคุกติดตาราง

คราวนี้ใช้ท่อนเหล็กทุบทำลายสารตายายประจำหมู่บ้านจนพังเสียหาย
คุณผู้ชมฮะคนในหมู่บ้านขวัญกระเจิงนะ
คุณอาท่านหนึ่งนะคุณอาเปรมนพิษสุพิษสิปาพานนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสวายเล่าให้ฟังแบบนี้
ท่านนี้บอกว่าโอ้โห วันเกิดเหตุนะ
เห็นลุงคงขี่จักรยานเลี้ยวเข้ามาในซอยตรงสารประจำหมู่บ้าน
ตรงสารตายายนะนะฮะในมือเนี่ยเหมือนจะถือท่อนเหล็กเลย
สักพักได้ยินเสียงดังโครม เธอก็เลยเอกใจเดินมาดูที่ศาล
อ้าวสารตายายประจำหมู่บ้านคุณผู้ชมสภาพเป็นแบบนี้นะฮะ
หักพังทลายลงมานะฮะรีบแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งชาวบ้านแจ้งผู้นำเลย
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงอยู่แล้วนะฮะ
แต่คราวนี้ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหยิ่งขวัญกระเจิงใหญ่เลย
เพราะว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลัวตายายท่านจะไม่คุ้มครองคนในหมู่บ้านนะครับ จะทำพิธีอะไรบ้างคะ ทำพิธีเป็นพิธีกรรมทางเขมรค่ะเป็นโจรเป็นโจรบำมวด พื้นบ้านเป็นเชิญศาลตายายแล้วก็ อืม
ชาวบ้านจะได้ทำพิธีตั้งศาลใหม่
แต่สำหรับนายคงหรือลุงคงเนี่ยนะฮะชาวบ้านบอกโอ้โหอยากให้ลุงคงเนี่ย ถูกควบคุมตัว
เอาไปบำบัดรักษาซะนะฮะเพราะลุงคงเนี่ยคือก่อนหน้านั้นกลับมาที่บ้านของเขาเองนะ
แต่ไม่ทานยาไงคุณอาการเดิมก็เลยเกิดขึ้นอีกนะครับ
ชาวบ้านรู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวว่าลุงคงจะก่อเหตุรุนแรง
ถึงขั้นเอาชีวิตคนในหมู่บ้านได้นะฮะจำวิรกรรมเก่าๆได้
ไปนั่งโหกเวกโวยวายอยู่หน้าบ้านหน้าร้านคนอื่นนะฮะ
ขณะที่ตำรวจสพสวายยืนยันว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อยู่ระหว่างการปรึกษากับทางโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลสวายให้เข้ามาดูอาการของลุงคงอีกครั้ง
ก็ต้องมีการฉีดยาระงับประสาทให้ก่อนเลย
และจะส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตเวชอย่างจริงจังด้วยนะครับ